เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่า เจ็ด ช่องทีวีดิจิทัล

ก็คือพนักงานที่ทำงานอยู่ในเจ็ดช่องดิจิทัล

สิ่งนี้นะคะทำให้กศธชเลขาธิการกศธช.
เตรียมหามาตรการช่วยเหลือพนักงานที่ได้รับผลกระทบค่ะ
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
เปิดเผยว่าวันนี้ค่ะมีผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลทั้งหมดเจ็ดช่อง
ที่แจ้งความประสงค์เป็นหนังสือยื่นต่อกศธชเพื่อขอคืนใบอนุญาต
ให้ใช้คลื่นความถี่และประกอบกิจการโทรทัศน์
เพื่อให้บริการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัลนะคะ
สำหรับเจ็ดช่องมีช่องอะไรบ้างที่แจ้งความประสงค์ขอคืนใบอนุญาต

สำหรับหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจ่ายค่าชดเชยนะคะ
ผู้ประสงค์คืนใบอนุญาตจะต้องส่งแผนการขอยุติการออกอากาศ
ให้กับทางกศธชภายในสามสิบวันนับจากวันนี้
ก็คือสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ
กศธชเองจะจ่ายค่าชดเชยการคืนใบอนุญาต
ภายในหกสิบวันซึ่งแต่ละช่องจะได้รับเงินไม่เท่ากันขึ้น
อยู่กับมูลค่าการประมูลใบอนุญาต
หลังจากนั้นจะให้เวลาแต่ละช่องประชาสัมพันธ์
เกี่ยวกับการยุติการออกอากาศ สี่สิบ ขออภัยนะคะ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน
โดยจะเริ่มมีช่องที่ยุติออกอากาศเร็วที่สุด
คือเดือนกรกฎาคมนี้ช้าที่สุดสิ้นเดือนสิงหาคมนี้
ภายในสัปดาห์หน้าเป็นการหารือนะคะเกี่ยวกับ
มาตรการเยียวยาพนักงานที่ได้รับผลกระทบ
จากการคืนใบอนุญาตครั้งนี้
โดยได้มีการแจ้งผู้ประกอบการที่
มาขอคืนใบอนุญาตให้พิจารณาจ่ายเงินชดเชย
ให้กับพนักงานในอัตราที่ดีกว่ากฎหมายแรงงานกำหนดไว้
เพราะรัฐบาลได้ให้ความช่วยเหลือเต็มที่แล้วค่ะ